อ่าครับวันนี้นะครับก็อย่างแรกเลยต้องขอขอบคุณนะครับศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับที่ให้ความเป็นธรรมกับกับลุงพลนะครับ
ก็คือตั้งแต่เช้านะครับที่ที่เรามายื่นเรื่องขอประกันตัวนะครับ ก็ทราบว่าทางเจ้าพนักงานตำรวจนะครับ แล้วก็ทางแม่ของน้องชมพู่เนี่ยมาคัดค้านนะครับ
ตอนเที่ยงเนี่ยตอนผมออกไปทานข้าวเจ้าที่ก็โทรมาตามนะครับว่าให้ให้กลับมานะครับเพราะว่าศาลจะจะมีการไต่สวน
ปรากฏว่าก็ทางฝ่ายทางทางฝ่ายผู้คัดค้านนะครับเขาก็มีพยานมาทั้งหมดสามปากนะครับ
แม่น้องชมพู่เนี่ยเขาก็ยอมรับนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่แรกเนี่ยก็ไม่ได้สงสัยลุงพลนะครับ
แล้วก็ที่เขียนคำร้องเนี่ยได้รับความแนะนำจากตำรวจนะครับ

แล้วก็ไม่มีการข่มขู่กันมาก่อนเลยนะครับ
ไม่เคยมีการข่มขู่ทั้งพยานทุกคนนะครับ

ตรงนี้เนี่ยเป็นประเด็นมากนะครับอย่างแรกเลยเขายอมรับนะครับว่าวันที่สองเนี่ยเราไปมอบตัวที่สตชนะครับเป็นการมอบตัวนะครับ
แล้วก็ก่อนหน้าที่ลุงพลเนี่ย จะถูกออกหมายจับนะครับตอนที่ทราบเนี่ยคือวันที่สองนะครับลุงพลไม่เคยมีพฤติกรรมหลบหนีมาก่อน
นะครับ แสดงว่าการที่เจ้าพนักงานตำรวจเนี่ยไปขอออกหมายจับ นะครับโดยอ้างเหตุหนึ่งนะครับคือว่าเรายุ่งเหยิงพยานหลักฐานแล้วก็หลบหนีเนี่ย
ซึ่งเป็นความเท็จนะครับเดี๋ยวไอ้ตรงจุดนี้เนี่ยเราน่าจะมีการดำเนินการต่อไป
เพราะว่าการไปยื่นคำร้องต่อสารนะครับถ้าเกิดเราไปยื่นในเรื่องที่มันไม่เป็นความจริง
นะครับอย่างไปบอกว่าลุงพลเนี่ยมีพฤติการหลบหนี
แต่จริงแล้วไม่เคยมีนะครับทำให้ศาลเนี่ยหลงผิดนะครับ
ในการเอ่อออกหมายจับได้นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องคราวหน้าที่ผมมานะครับ
ผมคงจะมาดำเนินคดีนะครับกับตัวตำรวจที่มาขอหมายจับนะครับ
ในเรื่องของการละเมิดหน้าศาลแล้วก็ดำเนินคดีอาญาต่อนะครับ
จะจะยังถ้าประเด็นเดียวกันเนี่ยจะยังไปพบกรรมาธิการอยู่ไหมครับ
ไปครับไปครับเพราะว่าได้มีการนัดหมายไว้แล้ว
เดี๋ยววันอังคารนะครับเดี๋ยวจะชวนลุงพลกับป้าแตนไปด้วยนะครับ
จริงแล้วมันไม่ใช่มีแค่ประเด็นเรื่องออกหมายจับ

เพราะวันนั้นเนี่ยเรายืนยันนะครับว่ามันคือการมอบตัว
แต่เจ้าพนักงานตำรวจเนี่ยนะครับเอากุญแจมือมาล็อก
นะครับว่าถ้าเกิดว่าการการจับกุมเนี่ยมันจะต้องทำเท่าที่จำเป็นนะครับของเราเนี่ยเราเรายินดีเข้าไปมอบตัวอยู่แล้วนะครับแต่การปฏิบัติของตำรวจเรื่องนี้มีฎีกาอยู่นะครับเดี๋ยวเราอาจจะต้องดำเนินการต่อไปนะครับ
ศาลพิจารณาอันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ประกันไหม ก็ศาลก็พิจารณาทุกอย่าง
เพราะวันนี้เราไต่สวนเนี่ยคือสามปากตอนแรกผม
ผมขออนุญาตศาลถามค้านพยานทุกปากนะครับ
พอถามค้านเสร็จเนี่ยผมคิดว่ามันพยานหลักฐานเพียงพอแล้ว
นะครับเราก็ไม่ได้เอาพยานเพิ่มก็ขอให้ลุงลุงพลเนี่ยนะครับ
ได้มีการแถลงต่อสารนะครับว่า
ไม่เคยหลบหนีไปไหนอยู่ตลอดนะครับ
แล้วก็ไม่เคยไปยุ่งกับพยานคนไหนนะครับ
ทำไมถึงเพิ่งจะมากลัวกันตอนนี้นะครับ
ก่อนอันนี้ไม่เคยไปข่มขู่ใครเลยนะครับ
ก็แถลงให้ศาลเห็นนะครับว่าเรามีที่อยู่เป็นหลักแหล่งด้วย
อันดับแรกนะครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับ
ศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับที่ให้ความยุติธรรมนะครับ
แล้วก็ นับจากวินาทีนี้นะครับ
แล้วก็จะสู้ทุกอย่างตามกระบวนการนะครับ
ก็คงจะนะครับพึ่งทนายตั้มสิทธาต่อไปครับ
มันอัดอั้นตันใจไหมลุงเหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรา เรามันมันมันมันไม่ใช่ข้อเท็จจริงใช่ไหม
มันอ่า
มันแย่ ก็ตอบได้คำเดียวก็ดีใจครับ
ที่ได้ ที่ได้มีโอกาสออกมาสู้คดีครับ
ลุงมองว่าการต่อสู้คดีครั้งนี้ค่ะที่เข้าสู่กระบวนการศาลแล้วเนี่ยในการต่อสู้คดีเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไหมคะ ก็เท่าที่ผมได้ดูนะครับวิธีการทำงานของ ศาลมุกดาหาร
นะครับท่านก็มีความยุติธรรมมากนะครับ
ก็ต้องยกย่องด้วยครับ คุณชัยพลเห็นเงื่อนไขการประกันตัวแล้วไหมครับ แล้วคิดว่าจะทำได้ตามหลักการ ทำได้แน่นอนครับ เพราะว่าผมไม่มีพฤติกรรมหลบหนีอยู่แล้วครับ
เพราะว่าผมไม่ได้มีอะไรที่จะต้องหลบหนีนะครับ
ผมก็จะเป็นคนธรรมดาทำมาหากินธรรมดาครับ
อันนี้มันเป็นความเท็จครับ

คืออย่างที่ผมบอกนะครับว่าที่ไปให้ข่าวหรือไปที่โซเชียลกับพยานหลักฐานในศาลเนี่ย

วันนี้นะครับพยานทุกปากไม่มีใครยืนยันเลยว่า
ลุงพลเนี่ยไปยุ่งเหยิงพยาหลักฐานหรือไปข่มขู่
นะครับแต่ว่ามีการนำเสนอข่าวแล้วก็ขอ

นะครับผมถึงบอกทุกคนไงครับว่าให้ดูพยานหลักฐานก่อน
อย่าเพิ่งด่วนตัดสินลุงพลนะครับ
ให้ผมได้ทำหน้าที่ทนายความนะครับเอาความจริงออกมาว่าเรื่องราวเนี่ย
จริงเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ตำรวจที่ทางทนายความจะดำเนินคดี
ที่มุกดาหารเนี่ยก็คือเจ้าพนักงานตำรวจที่เกี่ยวข้องนะครับ
กับการยื่นคำร้องขอออกหมายจับ
เพราะผมมองแล้วยื่นคำร้องเป็นคำร้องที่เป็นเท็จ
ทำให้ศาลหลงเชื่อว่าลุงพลมีพฤติกรรมหลบหนียุ่งเหยิงพยานหลักฐาน
วันนี้เขาก็ยอมรับแล้วว่าก่อนที่เขาจะขอยื่นออกหมายจับ
ลุงพลไม่มีพฤติกรรมหลบหนีเลยแต่มีตอนหลังเขาไปอ้างแบบนี้
แล้วตอนนั้นก็เขาก็บอกอยู่ว่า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
ครับกรุงเทพครับที่ไปที่สตชเนี่ยแหละครับ
ความว่าหมายความว่านอกเหนือจากพนักงานสอบสวนที่ขออนุมัติหมาย
ซึ่งอยู่ที่มุกดาหารแล้ว

ผู้ที่ลงบันทึกประจำวันในการบันทึกจับกลุ่มคราวนั้น

แต่เราคิดว่าแนวโน้มนะครับน่าจะมีการดำเนินคดี
แล้วก็ไปเสนอข่าวว่าเราเป็นการจับกลุ่มอีก
นะครับ ลงมันเป็นบันทึกจับกุมทั้งที่เราไปมอบตัวถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ เรียนถามลุงพลนะคะตอนนี้ความรู้สึกระหว่างลุงพลกับสิ่งที่ดีที่น้องชมพู่ที่ผ่านมาจนณเวลานี้ลุงพลอยู่ดีๆกลายเป็นผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่ ก็ที่ที่ที่

ครับ ภาพความน่ารักของน้องชมพู่หรือที่ลุงเคยเอ็นดูยังยังติด ยังอยู่เสมอครับ

ถ้าน้องชมพู่ดูอยู่ลุงอยากจะบอกอะไรน้องคะ ก็ให้น้องไป
ไปอยู่ในพบที่ดีกว่า

ผู้ใหญ่ลิขิตเชื้อก้นแข็งหมู่หนึ่งครับ ครับ
คือคือลุงพลเนี่ยจะต้องไปรายงานตัวนะครับที่ผู้ใหญ่เนี่ยทุกสิบสองวัน
เพราะปกติแล้วเนี่ยจะต้องมารายงานตัวที่ศาลนะครับ
เอ่อเพราะว่าตำรวจเนี่ยเขาจะฝากขังทุกสิบสองวัน
แต่ว่าตอนนี้มันมีวิกฤตเรื่องโควิดนะครับ
เขาก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวให้ใช้วิธี โทรโทรศัพท์โดยให้เห็นหน้า
อาจจะใช้ไลน์นะครับโปรแกรมไลน์แล้วก็ให้อยู่กับผู้ใหญ่บ้านด้วยทุกสิบสองวัน
นะครับ จนกว่าจะครบผลัดที่พนักงานสอบสวนจะส่งสำนวนอัยการ ถูกต้องครับ ข้อเสนอเรื่องเงื่อนไขนี่ศาลเป็นคนตั้งขึ้นมา

คือเรื่องนี้นะครับผมก็เพื่อความสบายใจนะครับ
ถึงแม้ว่าจะมีการไต่สวนแล้วว่าไม่เคยมีการข่มขู่นะครับ
หรือไปยุ่งเหยิงพยาหลักฐานนะแต่ผมก็เสนอสารท่านเองครับว่า
ถ้าเกิดเรื่องนี้ เราเรายินดีนะครับให้สารตั้งเงื่อนไขได้เลยว่า
ถ้าเกิดว่าเราไปยุ่งกับพยานคนไหนนะครับ
หลังจากวันนี้นะครับก็ให้ถอนประกันได้เลย
อันนี้คือทางเราเป็นคนเสนอไปเองนะครับ
ลุงพลคะหลังจากนี้จะไปทำอะไรยังไงจะมีเห็นบอกว่าป้าคำใส
รอเตรียมผูกแขนให้ ก็
ถ้าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของคนผู้ไทยแล้วก็เราก็ยึดถือวัฒนธรรมตรงนั้นไว้ครับ
คือผูกแขนเลยวันนี้เลย ก็แล้วแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ครับ
หมดนะเมื่อคืนในห้องขังที่ร้องเพลงออกมานึกอะไรอยู่ตอนนั้น
ก็รู้สึกว่า มันคิดถึงนะครับคิดถึงเรื่องเก่าที่เกิดขึ้น

ครับ อีกนิดนึงครับเรื่องเรื่องคุณอัจฉริยะที่บอกจะไปแจ้งความจับป้าแตนเรื่อง
ที่ว่าพาป้าแตนหลบหนีการจับกุม ไม่ไม่ไม่เรื่องนั้นไม่สาระเลยครับเราคุยถึงเรื่องนี้ครับเราขอ
นั่นคือเหตุการณ์เมื่อคืนร้องเพลง
เป็นสิทธิ์ของทางผู้ต้องหาที่สามารถประกันตัวในการต่อสู้ในชั้นต่อไปได้
ถูกไหมครับแล้วก็เป็นปกติทั่วไป

คือข่าวที่เราดูกันทุกวันนี้
คนไปยิงกันคนขับรถชนคนตายคนนู่นเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ประกันตัวกันทุกคน
อืมอ่าเพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีไม่มีไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ไม่มีไปข่มขู่ใครก็ก็ให้ประกัน
ไม่ต้องละ